เอามาดูเรื่องของธนาคารอาคารสงเคราะห์กันหน่อย
ตอนนี้มีการสนองสนองนโยบายรัฐบาลนะคะ
สารความฝันผู้ที่มีรายได้น้อย

บางคนอาจจะเงินไม่ถึงในบ้านเดี๋ยวนี้ราคาแพงด้วยนะ

ก็เลยอยากจะให้ทุกคนมีบ้าน
เตรียมปล่อยเงินกู้วงเงินไม่เกินหนึ่งล้านบาท
เดินหน้าโครงการบ้านหนึ่งหลัง
ขออภัยนะคะบ้านหนึ่งล้านหลัง

นายชัดชัยสิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์
ทอศเปิดเผยถึงโครงการบ้านหนึ่งล้านหลัง
เพื่อผู้มีรายได้น้อยว่าเป็นโครงการสินเชื่อ

สามารถซื้อบ้านที่อยู่อาศัยในราคาต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาท
เป็นนโยบายของนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ
ที่ท่านอยากจะให้ผู้คนที่มีรายได้น้อย

ระยะเวลาผ่อนนี่ก็ให้ยาวด้วยนะ
ปกติแล้วเวลาเรากู้บ้านก็ประมาณ สามสิบ

แต่โครงการนี้บอกให้ถึงสี่สิบปี
มีอัตราการผ่อนเดือนละประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้นเอง
ส่วนอัตราดอกเบี้ยอยู่ระหว่างกำหนดให้มีความเหมาะสม
แต่ว่าเบื้องต้นจะให้ดอกเบี้ยคงที่ยาวไปเลยห้าปี
ปกติตอนนี้การกู้บ้านอยู่ดอกเบี้ยคงที่

ภายสิ้นภายในสิ้นปีนี้นะคะ
ว่าน่าจะปล่อยสินเชื่อบ้านได้ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ยูนิต

หรือบ้านที่ถูกบังคับคดี

หรือบ้านของเอกชนที่ยังขายไม่หมด

หรือว่าตามแนวรถไฟฟ้าที่อยู่ชานเมืองออกไป

สร้างบ้านต้นทุนต่ำแต่

เป็นทางเลือกให้กับประชาชน
นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ